เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีติดตามข่าวกันต่อแหม
ช่วงนี้งานเข้าบรรดาพระศึกใหม่ทิศทั้งหลายพอสมควร
เพิ่งจะซาจากทิศเอกกับหรือว่าทิศไพรวัลไป

มาแล้วฮะทิศสมปองงานเข้าคุณผู้ชมกับเจ๊ติ๋มเขามีเรื่องอะไรกัน
ทำไมถึงต้องมาแถลงข่าวตัดหางปล่อยวัดไม่เผาผีกัน

ต้องขนาดนี้เลยเหรอนะฮะแต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้น
ติ๋มพูดคนเดียวเลยมันเกิดจากเรื่องเงิน

บอกว่าเจ๊ติ๋มบอกว่าทิศสมปองเนี่ยหิวเงิน
รวยเร็วรวยลัดไปยุ่งกับธุรกิจสีเทาไปยุ่งกับผู้หญิง

มันมีหลายประเด็นเกิดขึ้นในการแถลงข่าวของเจ๊ติ๋มเมื่อวาน
เดี๋ยวมาฟังทั้งฝั่งของเจ๊ติ๋มนะฮะ
แล้วก็ฝั่งของทิศสมปองด้วย

เจ๊ติ๋มทีวีภูชื่อจริงพันธิพาสกุลชัยเปิดบ้านให้สื่อมวล

คือเมื่อก่อนเนี่ยแกออกสื่อบ่อยมากช่วงหลังไม่ได้ออกสื่อไงไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ห้าหก ปีแล้ว
มาปรากฏตัวอีกครั้งนี่ดราม่าดราม่าล้นประเทศไทยเลยนะ

แต่ว่าก่อนที่เจ๊ติ๋มจะแถลงข่าวเนี่ย

การทางช่องห้ารายการมหาพาสนุกของช่องเก้ารายการโทรติดที่ต่อของช่องทีวีพูออนไลน์
ติ๋มบอกถ้าเขาอัดอย่างนั้นเจ๊ขอแถลงข่าว
ใจความสำคัญในการแถลงข่าวเมื่อวานของเจ๊ติ๋มคือขอตัดขาดจากทิศสมปองอย่างเด็ดขาด
ทุกคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเจ๊ติ๋มกับทิศสมปองเนี่ยเขาเพิ่งจะมีการเปิดบ้านหรูให้รายการรายการหนึ่งไปถ่ายทำ
ถ่ายทำเปิดบ้านกันไปนั่นนี่นั่นนี่อู๋บ้านหลังใหญ่โตโมโหลานทำไมถึงได้มาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นี่หลังนี้ค่ะ หลังนี้จริงแล้วเป็นบ้านของเจ๊ติ๋ม ในรายการรายการหนึ่ง
แต่ว่าเจ๊ติ๋งเนี่ยเขาปล่อยทิ้งไว้ไม่มีใครอยู่
ทีนี้ตอนที่ทิศสมปองศึกมาเนี่ยเจ๊ติ๋มก็เลยบอกว่าให้มาอยู่บ้านหลังนี้ไหม

เจ็ดแสนให้สมปองอยู่แต่ตอนที่อัดรายการคุณผู้ชม
ในรายการเจ๊ติ๋มยังพูดกับในรายการเลยว่า
ไม่รู้ไปทำบุญอะไรมาถึงได้มารู้จักกับทิศสมปอง

ตอนนั้นได้พูดไปในรายการไปแล้วด้วยซ้ำไป

อยากได้ตัวเข้ามาทำรายการร่วมกันเลย
แต่ว่าเขามาเองก็เห็นใจเหมือนลูกนกหลงทาง
คือศึกมาแล้วไม่มีที่อยู่ก็ให้มาอยู่ที่บ้าน
ยกบ้านชั้นบนไม่มีคนอยู่ก็รีโนเวทให้หมดไปเกือบล้าน
เสื้อผ้าที่ใส่ก็แบรนด์เนมทั้งนั้นหมดไปเป็นแสน
ไม่มีเสื้อผ้าใส่เขาว่าอย่างนั้น
งานก็ติดต่อหาให้หมดทำออฟฟิศใหม่ให้ด้วย
เจ๊ติ๋มบอกว่าแต่ว่าชนวนทำให้แตกหักคือเรื่องเงิน
เพราะทิศสมปองเนี่ยเป็นคนเขาฝันเยอะ

จิตสีเทาไหนจะเรื่องผู้หญิงอีก

เจ๊ติ๋มก็เอาไปสั่งมาให้ตั้งแช่วาย
ก็มีให้แช่วายเสร็จทรัพย์นะฮะ
ทิศสมปองเขาบอกว่าเขามาเนี่ยหมายถึงว่าเจ๊ติ๋มพูดนะ
สมปองมาพร้อมกับปัญหาเยอะมาก
หนี้สินเราทราบกันดีสิบล้านเก้าแสนบาท

เป็นหนี้จากการอะไรไปซื้อที่ดินสอบประกอบเกือบสามร้อยไร่

แล้วก็ไปทำสวนยางพารา
แล้วจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลครอบครัวเดือนละเป็นแสนด้วย
ติ๋มบอกเลยว่าไอ้เงินที่เสียไปมันไม่เท่ากับความเสียใจที่ทิศสมปองที่ทำเนี่ย
และการไปของเขาเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวไม่ร่ำลาเก็บของทุกอย่างไม่เหลืออะไร
เหลือแต่รูปของเจ๊ติ๋มตั้งอยู่ในบ้าน
มีการถามนักข่าวถามว่าจะมีการฟ้องร้องเรื่องสัญญา
เพราะว่ามีการทำสัญญาเรื่องของการทำพิธีกรกันไป
เจ๊ติ๋มก็บอกว่าต้องให้ฝ่ายกฎหมายจัดการแต่อโหสิกรรมให้
บอกคำเดียวว่าจะไม่ขอเจอกันอีกจะไม่ขอร่วมงานกันอีก
และจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคนในนามสกุลนครไทยสงฆ์อีกต่อไป

แรงมากฟังเสียงเจ๊ติ๋มก่อนนะครับ

ตอนนี้ขอว่าอโหสิกันดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาเจอกันนะคะ
ก็ต่างคนต่างจากไปเขาก็จะอวยพรให้เขาโชคดี
ความฝันของเขาคือเขาอยากจะเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดัง
พี่อยากให้ไปสร้างให้เขาเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่
นักพูดธรรมะที่ยิ่งใหญ่แต่เขาไม่ต้องการ
เขามองเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่พี่มองว่าเรื่องภาพเป็นเรื่องใหญ่
มันกินได้นานแล้วก็ยังมีคนแบบไหว้เราอยู่ตลอด
แต่เขาบอกเขาไม่ต้องการให้ใครไหว้หรือกราบเขาต้องการให้คนมากอด
ก็บอกว่าขอให้เขาโชคดีแล้วก็พี่อโหสิให้ทุกอย่างนะคะ
ไม่ต้องมาเจอพี่ไม่ต้องมา คิดถึงพี่อีกแล้วนะคะ
จากเรื่องเงินแล้วเรื่องภาพการมองในการทำงานต่างกัน
ติ๋มอยากจะสร้างให้ทิศสมปองเป็นนักพูดที่ยิ่งใหญ่
พูดสอนคนคล้ายกับคนที่บวชมานาน
แต่ทางด้านทิศสมปองเองเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักร้องลูกทุ่ง
อยากให้คนมากอดเท่านั้นเขาเป็นศิลปินอะไรแบบนี้
ไม่อยากให้คนกราบแต่อยากให้คนกอด
อันนี้เป็นทางฝั่งของเจ๊ติ๋มที่เขาพูด ใช่ใช่ ค่ะอ่า

ทิศสมปองเขาก็ออกมาตอบคำถามเหมือนกัน
อย่าใช้คำว่าตอบโต้เลยนะคะเพราะเขาบอกว่ายังรักเคารพสัทธาเจ๊ติ๋มเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ
ไม่ต้องรอข้ามวันคุณผู้ชมหลังจากที่เจ๊ติ๋มกับลูกชายควงแขนกันมา
มานั่งแถลงข่าวแล้วก็พูดความจริงกับสังคม
มุมของเจ๊ติ๋มนะคะทิศสมปองมาไลฟ์สดแบบนี้เลยนะคะ
ตอบทุกคำถามที่สังคมอยากจะรู้
นี่เข้ามากับรายการที่ชื่อว่าจิบกาแฟแถลงข่าวเล่าความจริง
เล่าความจริงยังไงยืนยันประเด็นแรกเลยนะ
อันนี้เป็นประเด็นที่สังคมบอกโอ้โหนี่คุณอยู่ในคราบผ้าเหลือง
อยู่ในร่มกาสวพัฒน์ สามสิบกว่าปี นาน
นี่คุณยังหิวเงินอีกเหรอ ทิศสมปองบอกว่า ค่ะ
ไอ้ประเด็นที่เจ๊ติ๋มพูดว่าผมเป็นคนหิวเงินเนี่ยมันไม่ใช่นะ
ผมไม่ใช่คนหิวเงินและผมไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา
แต่ยอมรับว่ามีหนี้สินสิบล้านบาทจริง
และกำลังเร่งทำงานหนักเพื่อหาเงินใช้หนี้
ค่าตัวที่ได้จากการทำงานกับเจ๊ติ๋มก็ถูกหักไปใช้หนี้

ไม่ได้ขอเงินมาใช้หนี้ฟรีแต่แลกมาด้วยเนื้องาน

ปัญหาหลักที่ถอยออกมาจากรายการของทีวีภู

คือแกตอบคำถามแกบอกว่าเพราะรู้สึกว่าทำแล้วไม่เต็มที่
ทำแล้วคนเสียเงินจ้างได้งานไม่คุ้มค่าจ้าง
ฟังแบบนี้ดูดีนะเหมือนรับผิดชอบรับผิดชอบ
บางงานรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองก็เลยไม่อยากทำ

ทีนี้ประเด็นอื่นนะประเด็นอื่นนะ เป็นหนี้
ธุรกิจสีเทา ผู้หญิง อะไรอีกอะ อืม ครับ
อยากฟังจากทิศสมปองเองไหมคะ เชิญค่ะ ค่ะ
ถ้าผมอยากรวยจริงๆครับ ผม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

อย่าเห็นเป็นคนผมเป็นคนหิวเงิน

อาจจะมีแซวเรื่องตู้วงตู้วายอะไรอย่างนั้น
ซึ่งจริงๆวันแรกที่ได้ได้ยินได้ฟังในสัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่งก็

สมปองไม่ยุ่งธุรกิจสีเทา

ส่วนคบคนจะสีเทาสีอะไรไหมผมผมอาจจะไม่ได้เช็คประวัติอะไรขนาดนั้น
ไม่ยุ่งธุรกิจสีเทา ไม่ใช่คนหิวเงิน ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับผู้หญิง ค่ะ ค่ะ
สมปองบอกว่าหลังจากนี้ก็จะตั้งใจทำงานเต็มที่
เรื่องนี้เรื่องที่เกิดขึ้นจะถือว่าเป็นบทเรียนให้กับชีวิต
ยืนยันว่าสมปองยังเป็นสมปองคนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นคนขยันคือความขยัน
แล้วก็ขอบคุณไปยังเจ๊ติ๋มนะคะถึงแม้ว่าจะประกาศตัดขาดความสัมพันธ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกนะคะ
แต่ทิศสมปองบอกว่าก็ยังขอบคุณเจ๊ติ๋มที่ให้ความปรารถนาดีเสมอมานะคะ
รวมถึงกรณีเออประเด็นนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะ คุณศึกมา แล้วจู่ๆคุณก็ ค่ะ
ติ๋มให้ที่หลับที่นอนคุณให้บ้านคุณอาศัยฟรีเนี่ยเฮ้ยมันมีความสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งหรือเปล่า
ชาวเน็ตเขาก็วิจารณ์แบบนี้ไม่ต้องมาฟ้องโรสลินนะคะอันนี้ชาวเน็ตวิจารณ์ค่ะ
คือชาวเน็ตวิจารณ์เลยเถิดไปถึงนู่นนะคะความสัมพันธ์กับเจ๊ติ๋มทีวีภู
เรื่องนี้ทิศสมปองยืนยันจากปากนะคะว่าไม่มีความสัมพันธ์ใดลึกซึ้ง
ไม่มีความสัมพันธ์ใดเกินเลยเกินกว่าคำว่าพี่สาว
และเคารพเจ๊ติ๋มในฐานะพี่สาวก็เท่านั้น ส่วนเรื่องที่ดินสปกนักร้อง พี่ ศรี พี่ศรีสุวรรณจันยาเตรียมร้องสอบเรื่องนี้แล้วด้วยนะคะเพราะเราทราบกันดีว่าที่ดินสปกเนี่ยวัตถุประสงค์ของที่ดินสปกอืม พี่สี่เหรอ นักร้อง ค่ะ
คือให้ทำมาหากิน ทางการเกษตรนะคะเป็นมรดกตกทอดได้ไหมได้แต่ต้องทายาทอา ประโยชน์ที่ดินทำกินใช่ ทางการเกษตรอืม
แล้วเนี่ยคุณไปซื้อมาในราคาสิบกว่าล้าน ทำสวนยาง ทำสวนยาง
และที่เป็นหนี้เนี่ยเป็นหนี้เพราะเอาเงินไปซื้อที่ดินสอปกร
ดินสอบประกอบมันซื้อไม่ได้นะคะ ใช่ไหมคะ อ่ะนั่นน่ะสิ ก็ต้องโดนตรวจสอบกันแหละนะครับ
ราม่าประมาณ ร้อนจริงร้อนจริงเรื่องนี้
อยู่ดีมันก็ตูมขึ้นมาเลย
สองคู่กรณีเขาก็ชี้แจงกันไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีมุมมองจากด้านนอก
คุณลีน่าจังคือแทบจะทุกกรณีเขาจะมีความเห็น
กรณีนี้ก็มีความเห็นเหมือนกันคือคุณลีน่าจังปกติแล้วเนี่ยเข้าข้างทิศสมปองนะ
เวลามีพวกเกลียนคีย์บอร์ดอะไรมาด่าอะไรอย่างนี้เขาก็จะช่วยแก้ตัวแทน
แต่ครั้งนี้คุณลีน่าจังเข้าข้างเจ๊ติ๋ม
แล้วก็ยังเตือนไปด้วยกับคุณทิศสมปองว่าเจ๊ติ๋มเขามีบุญคุณนะ
อย่าลืมเรื่องนี้เอาฟังเสียงของลีน่าจังหน่อยนะคะ ค่ะ
ฟังนะสมปอง ประเด็นเนี่ย คือเธออะทำไม่ถูก
อย่างน้อยๆเขาก็ให้บ้านเราอาศัย
เราจะออกไปอยากบอกเขาสักคำนึงไปคุยกับเขาไปบอกเขา
จะขนของออกจากบ้านก็บอกเขา
เราเซ็นสัญญาไปแล้ว เขาไปเสนอช่องแล้ว
ช่องห้าช่องเก้า เขาลงผังเรียบร้อยแล้วอะ
เขาเสียหาย เธอต้องอยู่ในสังคมนี้อีกนานนะสมปองบอกให้เลย
เธอควรที่จะไปกราบขอโทษเจ๊ติ๋ม
มาคิติเมื่อเป็นผู้ใหญ่
ไม่ต้องไปพูดหรอกว่าผมไม่ได้ไปขอนะ
พระอะไรไม่ต้องพูดหรอกมันเรื่องไร้สาระ
วันนี้ที่สำคัญที่สุดเลยที่จับประเด็นเลยไปขอโทษเขา
เอาเสื้อผ้าไปคืนเขาเธอผิด
ตรงที่เธอออกจากบ้านเขาแล้วเธอไม่บอกเขาสักคำ
ตอนที่เธอให้คนไปขนข้าวของออก เธอก็ไม่บอกสักเขาสักคำ
มันทำให้หัวใจเขาเจ็บปวด เข้าใจหรือเปล่า

เออ แม่ฟาดนะ แม่ ฟาดอะคุณลี น่า จัง แม่ฟาด

ส่วนคุณดี้นิติพงศ์หอนาคเนี่ยโพสต์ถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
บอกข้อความระบุว่าคนที่บวชอยู่ในวินัยมาหลายปีพอศึกออกมา
ก็มีแต่กิเลสเนี่ยค่ะตามข้อความนี้เลย

คำถามนี่หลายคนถามนะหลายสิบปีนั่นคืออะไร
ติดแฮชแท็กเลยนะ
ทีนี้อดีตพศรุ่นน้องคนสนิทบ้างทิศไพรวันค่ะ
เขาก็โพสต์เหมือนกันหลังจากมีประเด็นดราม่านี้ออกมานะคะ
ก็เขียนร่ายยาวถึงเพื่อนนี่ยาวเลย
อย่าเห็นแก่เงินจนไม่เลือกงานเพราะสุดท้ายตัวเองจะไม่ได้อะไร
และยังติดแฮชแท็กด้วยนะว่าไพรวันเธอมีเพื่อนแล้วหรือยัง
คนก็เลยสงสัยแฮชแท็กไพรวันเธอมีเพื่อนแล้วหรือยังนี่คืออะไร

แต่เขาก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตอีกว่าน่าจะเตือนทิศสมปองหรือเปล่า

หลังจากที่ทิศสมปองไลฟ์แถลงข่าวกรณีแตกหักกับเจ๊ติ๋มได้ไม่
จะเป็นเพื่อนที่มีดราม่าเหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ยยาวเลยนะคะ

แต่ว่าประเด็นเรื่องของเสื้อผ้าแบรนเนมเมื่อวาน
ทิศสมปองเองเขาก็พูดนะว่าเขาไม่ได้รู้จักว่ามันคือแบรนด์เนม
แต่ว่าเขาไปไลฟ์ให้ในบริษัทนั้น
เขาได้เสื้อผ้าเป็นการตอบแทนมาอะไรแบบนั้น

เออประมาณนั้นว่าไปไลฟ์ให้เป็นงานนะเนาะ